ที่เซเว่นที่ชนบุรีกันหน่อยนะครับ

แต่ไม่รอดพ้นสายตาของพนักงานเซเว่นเขา
เพราะเขาเห็นพิรุษก็เลยตามประกบแบบห่วง

แล้วก็มาดูกล้องวงจรปิดก็พบว่า
โดยทำทีทำท่าเดินคุยโทรศัพท์มือถือไปด้วย

วนเวียนไปอยู่ตามเชลฟตามชั้นต่าง

หยิบสินค้าพวกขนมขบเคี้ยวและกาแฟซองสำเร็จรูป
มูลค่าประมาณสองร้อยบาทใส่กระเป๋า
และพยายามที่จะรีบเดินออกจากร้าน
แต่ปรากฏว่าไม่พ้นสายตาของพนักงานเซเว่นเขา
เพราะว่าพนักงานเขาบอกว่าเขาเห็นพิรุษนะเดินวนไปเวียนมาแบบนี้นะครับ
ก็เลยเดินประกบแบบห่วงอยู่ไม่ห่าง
แล้วก็ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ทันควันนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นภายในร้านสะดวกซื้อ

ผู้ก่อเหตุก็คือนางสาววรพันธ์รินทองอายุ สามสิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรีครับ